ผู้หญิงคนหนึ่งแบบตกใจเสียขวัญมากจริงนะคะ
เธอบอกว่า เธอเนี่ยถูกกล่าวหาว่าขับแช่ขวาไม่หลบ
แล้วก็กระบะคันหนึ่งเนี่ยลงมาต่อว่านะคะ
เบียดลงมาต่อว่าแล้วก็ชักปืนลงมาข่มขู่ด้วยค่ะ
ไม่ไม่

คะพี่พี่พี่พี่คะพี่คะพี่คะพี่พี่ แล้วใจ

ผู้หญิงคนขับรถคันนี้นี่ร้องเสียงหลงเลยนะคะ
แล้วพูดขอโทษตลอดเวลาบอกไม่เห็น
ไม่ทันเห็นรถคันที่ขับตามมานะคะ
นี่คือเหตุการณ์บนถนนสายเอเชียนะคะ
พื้นที่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำ
ในโลกออนไลน์แชร์คลิปนี้กันเยอะมากจริง
ทีมข่าวไปสอบถามคุณกรยานีค่ะ
เป็นพนักงานขับรถของบริษัทนะคะ
ก็ยังคงตกใจยังคงเสียขวัญ

เธอเนี่ยขับรถมาจากพัทธลุงกำลังจะไปหาดใหญ่
ก่อนถึงตรงนี้มีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันทางซ้ายมือ
เพราะฉะนั้นรถทุกคันก็เบี่ยงมาวิ่งเลนขวา

จู่กระบะสีดำขับมาเทียบซ้าย
แล้วคนขับก็ชักปืนออกมาข่มขู่

เอาปืนมาพาดที่หน้าต่างรถของเธอ
แล้วพูดทำนองว่าขอแซงแล้ว
บีบแตรแล้วทำไมไม่ให้เขาแซง

ตกใจเลยกลัวนะคะไม่กล้าขับรถแล้วค่ะ
เขาขับเคียงมาแล้วก็ชักปืนออกมา
ชักปืนออกมาแล้วก็เหมือนพยายาม ขับเบียด
เบียดเบียดแล้วก็เบียดรถหนูให้ให้จอดลง
แล้วก็ก่อนที่เขาจะลงมาเขาเอาปืนขู่แล้ว

อแบบกูขอกูขอแซงแล้วกูบีบแต่แล้ว
ประมาณว่าทำไมไม่ให้แซงอะไรประมาณนั้น
หนูขอโทษเขาแต่ว่าในใจหนู
นึกว่าแบบเขากลัวเขาเหมือนกัน
เธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพบังกล่ำนะคะ

ชุดสืบสวนเร่งหาเบาะแสของกระบะคันนี้
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ